ไปเถอะไปไปจงไปซะไปให้ไกล

ฉันจะพาไปจังหวัดสกลนคร
เขาตั้งใจจะไปทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้
ตั๊กเนี่ยเล่าว่าตั้งใจเดินทางไปที่วัดยอดลำทานจังหวัดสกลนคร
ไปกราบท่านท้าเวสุวรรณเรื่องท้าเวสุวรรณเนี่ยพี่ตั๊กแกเชื่อหมดใจเลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยให้สัญญาเอาไว้

ตั๊กก็เลยไปร้องเพลงถวายเสียงด้วยตัวเองซะเลยค่ะ
แล้ววันที่ไปคุณผู้ชมสังเกตดีนะ

ท้องฟ้าครึ้มเหมือนที่พี่แจ๊คบอกเลย
ปกติมันร้อนแต่ว่ามันไม่มีแดด

หนูมาแล้วหนูมาร้องเพลงให้ท่านฟัง
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะท้องฟ้าก็เป็นใจทันทีนะคะ
ซึ่งพอหลังจากที่พี่ตั๊กร้องเพลงถวายเสียงจบปุ๊บ
แดดออกทันทีปั๊บเลย

มันเป็นเรื่องที่แบบตอนแรกก็ไม่คิดแต่มันเป็นอย่างนี้
มันคิดเหมือนกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง
คุณผู้ชมดูนะหลังจากร้องเพลงเสร็จนะ
ฟ้าเปิดโลกแม้สว่างสวัยเหลือเกิน
เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศนะสักช่วงหนึ่งละกัน

เป็นที่พักพิงและนอนหลับไหล

เป็นไงล่ะเสียงร้องเพลงที่มาจากหัวจิตหัวใจ

บอกเลยว่าที่นอนนี่นอนไปแค่สามชั่วโมงเท่านั้นนะ

แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าก่อนจะร้องเนี่ย
อยู่เอ้าร้องได้เฉย
ก็เลยโดนบันดาลตั้งแต่อากงอากาศ
แต่เสียงร้องตั้งแต่ความพร้อมของพี่ตั๊กเอง
จริงไปด้วยความศรัทธามุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปถวายเสียงทุกอย่าง
ก็เลยเป็นจิตเป็นใจให้แบบนี้ไงคุณผู้ชม
ได้พรีเซนเตอร์สองตัวนะ โอ้ เลิศ